คดีที่เกิดที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มกราคมที่ผ่านมานะคะผู้เสียชีวิตเป็นคนดังด้วยเป็นพิธีกรนะคะ
รายการรายการหนึ่งทางช่อง ยูทูป ก็คือคุณเซนติเมตรนี่เป็นภาพช่วงเหตุการณ์นะคะ
จะเห็นว่ารถคันสีดำชิดมาขวาสุด
แต่สุดท้ายมาเบียดรถของคุณเซนติเมตรตกลงที่คูเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทำให้คุณเซนติเมตรซึ่งเป็นคนขับและคนที่นั่งมาด้วยเป็นเพื่อน
เสียชีวิตเลยนะคะสองศพด้วยกัน
วันนี้สารมีคำพิพากษาออกมาแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะคะคุณเซนติเมตรชื่อว่านายจตุพัฒน์เข็มนาค
ส่วนคนที่นั่งมาด้วยที่เป็นเพื่อนและเสียชีวิตเช่นเดียวกัน
ชื่อว่านายสุภกิจเกิดซ้ำ
คู่กรณีที่ขับรถเก๋งสีดำชื่อว่านางสาววิจิตราปุกบุญเรือง
อายุยี่สิบห้าปีนะคะสำหรับคดีนี้ที่เกิดขึ้น
ศาลจังหวัดเชียงใหม่วันนี้อ่านคำพิพากษาค่ะ
โดยมีพนักงานอายการสำนักงานอายการสูงสุดเป็นโจทย์พร้อม
พ่อและแม่ของนายสุภกิจผู้เสียชีวิตร่วมเป็นโจทย์ร่วมยื่นฟ้อง
นางสาววิจิตราคู่กรณีและเป็นจำเลยในฐานความผิด
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้เสียทรัพย์สินและขับรถฝ่าฝืนกฎจราจรนะคะ
สารพิพากษาจำคุกจำเลย สาม ปี ปรับรวมทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ
ซึ่งเป็นทั้งข้อหาทั้งหมดเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของความเสียหายของชีวิตและทรัพย์สิน
และการขับรถฝ่าฝืนกฎจราจร
แต่จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีค่ะ
ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปีหกเดือนปรับ สองหมื่นห้าร้อย บาท
ทั้งนี้จำเลยได้ชดใช้เงินค่าเสียหายให้กับโจทย์ร่วมทั้งสองราย
ดังนั้นโทษจำคุกรอลงอาญาสองปี
และให้ชดเชยเงินค่าโปรงศพสามแสนบาท
ค่าอุปการะเลี้ยงดูโจทย์ร่วมทั้งสองราย ห้าแสนบาทนะคะ
หลังจากสารอ่านคำพิพากษาพ่อและแม่
ของหนึ่งในผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นเพื่อนนะคะของเซนติเมตร
ที่มาร่วมฟังคำพิพากษาด้วย
กล่าวแบบนี้ค่ะถือว่าสารมีเมตตา
เข้ามาพูดคุยตั้งแต่แรกในช่วงที่หลังเกิดเหตุการณ์ใหม่
คงไม่มีการฟ้องศาลเกิดขึ้น
แต่เมื่อไม่ยอมเข้ามาคุยก็ต้องฟ้องร้องให้สารพิพากษาคดี
ซึ่งขณะนี้ได้รับการเยียวยาแล้วสองแสนบาท
ถือว่า พอใจสำหรับการตัดสินครั้งนี้ค่ะ ค่ะ